ส่วนที่สระบุรีนะครับก็มีเหตุการณ์เจ้าของร้านส้มตำนะฮะ
ที่เป็นชายวัยห้าสิบปีเนี่ยมีปัญหากับคู่อรินะครับ
ซึ่งเขามีปัญหาเรื่องของการ แบ่งผลประโยชน์เกี่ยวกับที่จอดรถ
ใช่ค่ะ ไปยิงเขาจนตายนะครับผู้ชายคนนั้นที่เสียชีวิตอายุหกสิบแปดปีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพมวกเหล็กนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะแถวนี้เป็นริมทานนะครับ เป็นริมทานน้ำตกบ้านปากคลอง
หมู่สิบเอ็ดตำบลมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
เป็นทานน้ำตกธรรมชาติอยู่ริมถนนสายบ้านปากคลองมวกเหล็ก
แล้วมันมีพื้นที่ดินว่างเปล่าที่ชาวบ้านเขาปรับพื้นที่มาเป็นที่จอดรถ
ผู้ตายกับผู้ต้องหาเขาอยู่ใกล้ใกล้กัน ค่ะ
ก็เลยตกลงกันว่าเออตรงแถวนี้เราทำเป็นที่จอดจอดรถเก็บสตง
เก็บสตางค์คนมากินส้มตรงส้มตำอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ซึ่งจริงแล้วที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นที่สาธารณะ
เป็นริมลำทานอะนะคะ คือตัวผู้ตายก่อนหน้านี้ มาแบ่งกันเอง
ปลูกพืชปลูกผักอืมแต่ตัวคนก่อเหตุเข้าไปเปิดร้านขายส้มตำ
เขาก็เลยมาตกลงกันว่างั้นเราทำเป็นที่จอดรถดีไหม
นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะแล้วก็มาแบ่งสตางค์กัน
แต่หลังผู้ต้องหามาโมโหบอกว่าเนี่ยมาแอบกันพื้นที่เพิ่ม
ปลูกพืชปลูกผักปลูกพืชไร่ของตัวเอง
ตำรวจบอกว่าเหมือนกับแบ่งผลประโยชน์เรื่องของค่าจอดรถกันไม่ลงตัว
ครับคนที่เคยปลูกพืชปลูกผักคนตายเนี่ย
เขาก็เลยอะไม่ต้องจอดรถแล้วปลูกพืชปลูกผักเหมือนเดิมแล้วกัน
แบ่งที่มาปลูกพืชปลูกผักเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แม่แล้วมันไม่ใช่ที่ตัวเอง
มันไม่ใช่ที่ของทั้งคู่ ใช่ ไปยิงเขาตาย จากพ่อค้าร้านขายส้มตำ
กลายเป็นผู้ต้องหาติดคุกเลยทีนี้ ก็ผู้ก่อเหตุนะครับ
ถูกจับได้เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะฮะหลังจากก่อเหตุเอาไว้เมื่อเจ็ดเมษายนนะครับ
แถวพื้นที่ที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยคือนู่นแล้วฮะ
หนีไปอยู่ที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้วแต่ก่อเหตุไว้ที่สระบุรีนะครับ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอุบลเถาทองอายุห้าสิบนะครับ
ใช้ปืนจุดสามแปดยิงในหลังศรีสมัยอายุหกสิบแปดปีเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไปหลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำพยานจนทราบว่าสาเหตุมาจากความขัดแย้งเนี่ยฮะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยช่วงวันเกิดเหตุนะครับ
ทะเลาะกันแล้วก็ยิงเขา แล้วก็หนีไปเลยนะครับ
ความขัดแย้งเกี่ยวกับที่ดินริมทานนะครับที่มันงอกออกมา
ก่อนหน้านั้นผู้ต้องหากับผู้ตายตกลงนำที่ดินบริเวณริมทาน
มาเป็นที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวแต่ภายหลังผู้ตายได้เอาเชือกมากั้นพื้นที่บางส่วน
เอาไปปลูกพืชไร่กับปลูกผักวันเกิดเหตุมีปากเสียงกันเรื่องที่ดิน
ผู้ตายก็ไปหยิบมีดขอยาวประมาณหนึ่งเมตรเดินเข้ามา
ผู้ต้องหาก็ไปหยิบปืนเดินเข้าหาเช่นกันมีการท้าทายกัน
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะกระหน่ำยิงไปจนแบบคือหมดโม่เลยอะหกนัดอะนะ
กระสุนเจาะเข้าร่างของในหลังสี่นัดเข้าที่อกซ้ายสามขาซ้ายหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่คาที่ตรงลานจอดรถตรงนี้ ภูมิกับการสพมวกเหล็ก
บอกว่าเจ้าหน้าที่นำกำลังไปตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหา
พบปืนที่ใช้ก่อเหตุเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็ติดตามไปตรวจยึดรถกระบะโตโยต้าสีขาวที่ผู้ต้องหาขับหลบหนี
ซึ่งไปจอดทิ้งไว้ในพื้นที่อำเภอวังม่วงสระบุรี
ก่อนจะสืบทราบว่าหลบหนีไปกบดานอยู่ที่สะแก้ว
ก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวมาจนได้ ซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ
ยิงเขาตายจริงแต่ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

เรื่องของเรื่องที่เรื่องตกลงกันไม่ได้

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาสามข้อหานะครับ
คือฆ่าคนตายโดยเจตนาพก
ปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็
เกี่ยวกับเรื่องการยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาไม่ยอมไปทำแผนนะฮะ

ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ อืมใช่

แต่ว่าก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา